บอกว่าสามีหายตัวไปจากบ้าน
ตั้งแต่วันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมา
ทีนี้จากแนวทางการสืบสวนสอบสวน
ทราบว่าลูกชายพาคุณพ่อไป

พาพ่อไปแล้วก็ไปทิ้งไว้ในปากข้างทาง
ตำรวจก็เลยเชิญตัวลูกชายมาสอบปากคำ
โอ้โหคุณคะตอนสอบปากคำเนี่ยลักษณะคือเหมือนเพี้ยนอะ

สักพักหนึ่งก็บอกว่าพาไปปล่อยในป่าในป่า
ตำรวจบอกว่าก็ไม่รู้จะเชื่ออะไรนะคะ
แต่เอาล่ะก็เลยไปสอบปากคำคนอื่นเพิ่มเติม
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเมื่อคืนที่ผ่านมา
แรงงานชาวกัมพูชาไปพบศพลอยน้ำ
ก็เลยไปถามภรรยาของผู้ตายว่าเนี่ยมันใช่หรือเปล่า

คุณพ่อที่บอกว่าหายตัวไปเนี่ยที่บอกว่าลูกไปปล่อยไว้เนี่ย
ตายแล้วนะคะเสีย ชีวิตแล้วนะคะ ค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมผู้ชายที่เป็นลูกเนี่ยที่เอาพ่อไปปล่อย
อายุยี่สิบสามปีชื่อว่านายคเชน
ขี่มอเตอร์ไซค์พาคุณพ่อชื่อว่านายสงกูล
อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีไปปล่อยทิ้งไว้บริเวณซอยจันเพล

เมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
หลังจากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับที่บ้าน

ก็เลยทำให้นางลอละออายุเจ็ดสิบปี
คนที่เป็นแม่ไปแจ้งความคนหาย
ไว้ที่สพเมืองตราดว่าสามีหายตัวไป
ตำรวจก็เลยไปควบคุมตัวนายขเชนไปสอบปากคำ
นายคเชนพูดจาวกไปวนมาบางทีพูดไปก็หัวเราะไป
ลักษณะคือเหมือนคนเพี้ยนนะคะ
เนื่องจากว่านายคเชนเสพกัญชาจนสติสตังค์มันไม่ครบและมันหลอนค่ะ
เขาบอกเพียงว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับพ่อ
แล้วเกิดมีปากเสียงกันระหว่างทาง
หลังจากนั้นก็เลยเอาพ่อไปทิ้งไว้ในป่า
แต่พี่สาวต่างแม่บอกว่าไปสอบถามนายคเชน
ก็คือน้องชายนี่แหละบอกว่าถีบพ่อตกลงไปในน้ำแล้ว
แล้วลักษณะตอนที่บอกพี่สาวเนี่ยคือลักษณะเหมือนเยอะหยันนะคะ
บอกว่าหาไปเถอะหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ

ลักษณะแบบนี้บ้างก็อยู่ในป่าบ้างก็อยู่ในน้ำ
ล่าสุดค่ะกู้ภัยฝ่ายปกครอง
ก็ใช้เวลาค้นหานานกว่าสามวัน
ทั้งในป่าทั้งแหล่งน้ำ

เนื่องจากว่านายสูงกูล
คนที่หายตัวไปเนี่ยเขามีอาการติดสุราด้วย
ดื่มสุราตลอดทั้งวี่ทั้งวัน
ประกอบกับอายุอนามก็มากแล้ว
อาจจะมีการอาการหลงลืมบ่อยครั้ง

อาจจะเดินไปแล้วก็ไปพลัดตกน้ำหรือเปล่า
ในพื้นที่ตอนนี้ฝนก็ตกเกือบตลอดทั้งวันด้วยเนี่ยนะคะ
ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมากู้ภัย
ได้รับแจ้งจากนายเมินเป็นแรงงานชาวกัมพูชาว่าไปพบศพ
พบศพลอยน้ำอยู่ในอ่างน้ำทุ่งจรอง
ห่างจากซอยจันเพลที่นายคเชน
ให้การกับตำรวจว่าไปทิ้งพ่อไว้กลางทางตรงจุดนี้ประมาณสักสามกิโลเมตร
ที่เกิดเหตุพบศพผู้เสียชีวิตเป็นชาย
เสื้อยืดลายขวางกางเกงขายาว
สภาพศพตอนนั้นเนี่ยนะขึ้นอืดลอยน้ำ
ลักษณะศพคือคว่ำหน้าลอยอยู่ในอ่างเก็บน้ำทุ่งจรอง
กู้ภัยก็ลงกันไปค่ะลงไปนำศพขึ้นมา
ภรรยาของผู้ตายก็คือนางละออที่ไปแจ้งความไว้
เจ้าหน้าที่ก็เลยตามมาให้ดูศพว่าเอ๊ะเนี่ยเป็นนายสูงกูลจริงหรือเปล่า
นางละออเนี่ยภรรยาบอกว่าใช่จำได้เพราะว่ามีรอยสัก
สร้อยคอเสื้อผ้าเนี่ยใช่เลยนะคะแพทย์ได้มีการชนะสูตรศพเบื้องต้น
แต่ตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตต้องส่งศพไปทำการชนะสูตร
สถาบันนิติเวชเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้ง
แล้วก็นำผลที่ได้ไปประกอบสำนวนคดี
ส่วนนายคเชนที่พาพ่อไปเสียชีวิตไปปล่อยไว้กลางทาง
เกิดเหตุการณ์สลดขึ้นเจ้าหน้าที่คุมตัวไว้แล้ว
รอผลการชนะสูตรจากแพทย์อีกครั้งว่าเสียชีวิตเพราะสาเหตุอะไรกันแน่
หลังจากนั้นพอชัดเจนมากขึ้นก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายคเชนต่อไปค่ะ